ปรากฏการณ์ฝนดาวตก
โอ้โหฝนดาวตกนี่สาวเขาชอบดูแล้วก็

ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ
เชิญชวนชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกลีโอนิตค่ะ
ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ
ฝนดาวตกลีโอนิตหรือว่าฝนดาวตกกลุ่มดาวสิงโต
คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเขาแจ้งมาว่า
จะสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงคืน
ของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ
ต่อเนื่องไปจนถึงรุ่งเช้าวันที่สิบแปดพฤศจิกายนค่ะ

ในปีนี้กลุ่มดาวสิงโตจะโผล่พ้นจากขอบฟ้า
ในเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
ดังนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการสังเกต
ปรากฏการณ์ฝนดาวตกลีโอนิดมากที่สุด
ก็คือเวลาประมาณสองนาฬิกาเป็นต้นไป

ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ

ซึ่งเป็นศูนย์กลางการกระจายของฝนดาวตกนั่นเอง
แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าในประเทศไทย
อาจจะมีโอกาสมองเห็นได้จำนวนไม่มาก
ประมาณสิบถึงสิบห้าดวงต่อชั่วโมงเท่านั้น
ซึ่งแม้จะมีให้เห็นในปริมาณที่น้อยนะคะ
แต่ว่าฝนดาวตกเลียวนิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นฝนดาวตกที่มีความสว่างมากที่สุดเลย
ส่วนสถานที่ในการชมฝนดาวตกนะคะ
ควรจะเป็นสถานที่ที่ท้องฟ้ามืดสนิท
ไม่มีแสงไฟรบกวนเยอะนะคะ
และวิธีการชมฝนดาวตกให้สบายที่สุดก็คือ

คือนอนก็นอนรอชมไงคุณ
ยืนคุณก็เมื่อยคอยืนรอไปสินะ
คือนอนเราก็จะได้เห็นบรรยากาศท้องฟ้าเต็มที่ใช่ไหมคุณ

เนื่องจากว่าจุดช่วงที่เกิดฝนดาวตกเนี่ย
ศูนย์กลางเขาจะอยู่เหนือท้องฟ้ากลางศีรษะพอดี

เออนั่นน่ะสิเมื่อยคอแย่เลยสิเนาะ

ค่ะ ก็อาจจะไม่ได้ดู
นี่ไงคุณแม่ยังเป็นห่วงเลย

ให้หาผ้าแบบที่ปูนอนกลางแจ้ง

แบบในช่วงนี้ไปขึ้นดงขึ้นดอยไง

เป็นฝนดาวตกที่มันมีความสว่างมากที่สุดนะคะคุณผู้ชม
ได้รับการขนานนามว่าราชาแห่งฝนดาวตกค่ะ
ใครเห็นฝนดาวตกแล้วอย่าลืมนะคะ
อะไรฮะ เดี๋ยวคุณเป็นอะไรฮะ
ธิษฐานแต่ถ้าหลับตาปุ๊บไม่เห็นทันที เออ แต่ว่า

แอบดู

ตามองไม่เห็นข้างหนึ่ง